มาดูอีกหนึ่งบรรยากาศกันบ้างเพราะว่าในกรุงเทพมหานคร
ทั้งชาวไทยชาวต่างชาติก็ไปทำบุญกันนะคะ
ในช่วงเช้าที่ผ่านมาตามวัดต่างๆคึกคักกันทีเดียวแหละค่ะ
ไปเริ่มดูบรรยากาศกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ
บรรยากาศที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหารหรือวัดโพค่ะ
จัดงานประเพณีสงกรานต์เพื่อส่งเสริมและรักษาประเพณีวัฒนธรรมไทยอันทรงคุณค่าของไทย
สืบทอดมรดกของชาติต่อไปอย่างยาวนาน
ภายในงานก็มีพิธีเจริญพระพุทธมนต์นพเคราะห์บริเวณหน้าพระวิหารพระพุทธไสยญาติหรือพระนอน
แล้วก็กิจกรรมส่งน้ำพระพุทธมนต์การไหว้พระประจำวันเกิด
กิจกรรมก่อพระเจดีย์ทราย การแสดงทางศิลปะวัฒนธรรมนะคะ
ส่วนบรรยากาศที่วัดบวรนิเวศราชวรวิหารตลอดทั้งวัน
ก็มีประชาชนเดินเข้าไปกราบพระพุทธชินศรีและพระสุวรรณเขต
ซึ่งบริเวณฐานพุทธบัลลังก์พระพุทธพระพุทธชินสีห์เนี่ยนะคะเป็นที่ประดิษประดิษฐาน
พระบรมราชสรีรางคารของสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกค่ะ
อีกทั้งยังเป็นที่ประดิษฐานพระบรมราชสรีรางคารของพระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้าด้วยเช่นกันนะคะ